เกิดอะไรขึ้นกับเรือดำน้ำไททันที่พามหาเศรษฐีห้าคนดำลงไปสำรวจซากเรือไททานิก
อันนี้เป็นคำถามที่หลายคนถามกันมาอย่างต่อเนื่องแต่วันอาทิตย์แล้วที่เรือดำน้ำลำนี้เนี่ยขาดการติดต่อไป
ล่าสุดวันนี้ยืนยันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับเรือดำน้ำไททันคือมันระเบิดอย่างรุนแรงใต้น้ำ
ทั้งห้าชีวิต ไม่มีใครรอดชีวิตเลยนะคะห้าคนนี้เสียชีวิตทั้งหมด
เป็นการยืนยันจากโฆษกหน่วยยามฝั่งสหรัฐที่ออกมาแถลงบ่ายสามโมงตามเวลาท้องถิ่นในวันพฤหัสบดี
หลังจากที่ขาดการติดต่อไปเมื่อวันอาทิตย์ที่ ผ่าน มา ซากเรืออยู่ก้น ทะเลลึกห่างจากส่วนหัวซากเรือไททานิกประมาณ สี่ร้อยแปดสิบเจ็ด เมตร ที่เจอเนี่ยเจอ สาม ชิ้นส่วนหลักๆ คือช่องหน้าต่างด้านหน้า แท่นลงจอด แล้วก็กรวยหางเรือดำน้ำนะคะ The R O V subsequently
เชื่อว่าเป็นผลจากการระเบิดอย่างรุนแรงของเรือดำน้ำส่งผลให้คนในเรือทั้งห้าคนเสียชีวิตทันทีค่ะ
เบื้องต้นสันนิษฐานว่าเรือดำน้ำเกิดการระเบิดอย่างรุนแรงจากแรงกดดันมหาศาลใต้ทะเลลึกนะคะ
พลเรือตรีจอห์นมอร์เกอร์ผู้บัญชาการยามฝั่งสหรัฐเขตที่หนึ่งได้ออกมากล่าวแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตทุกคน
มีการระบุด้วยนะคะว่าการกู้ร่างผู้ตายเป็นเรื่องยากและยังไม่ยืนยันว่าจะสามารถกู้ร่างขึ้นมาได้หรือเปล่า
เนื่องจากสภาพแวดล้อมที่ยากลำบาก และยังเร็วเกินไปที่จะสามารถวิเคราะห์ แล้วก็ชี้ชัดได้ถึงสาเหตุของโศกนาฏกรรมครั้งนี้
รวมถึงการไล่เลียงลำดับเหตุระเบิดแล้วก็ไทม์ไลน์ว่าเกิดขึ้นเมื่อไหร่อย่างไรแต่ทางทีมก็ พยายามที่จะค้นหาคำตอบให้ได้เร็วที่สุดนะคะ
ซึ่งเป็นระบบในการยกเรือที่มีขนาดไม่ใหญ่มากขึ้นมาจากก้นทะเลสแตนบายเอาไว้แล้ว
เพราะสหรัฐเองเคยใช้อุปกรณ์นี้ยกเฮลิคอปเตอร์ที่ตกลงในทะเลที่ระดับความลึก หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดสิบห้า ฟุตขึ้นมาได้
แต่ก็ต้องรอความคืบหน้าว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงปฏิบัติการยังไงต่อไปบ้าง
ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือผู้บริหารของบริษัทด้วยนะคะ
และขอบคุณเจ้าหน้าที่จากหลายองค์กรที่ทำงานอย่างหนักเพื่อภารกิจค้นหานี้
และขอให้มีการเคารพความเป็นส่วนตัวของครอบครัวผู้สูญเสียด้วย
คุณป้าซึ่งก็คือพี่สาวและป้าของผู้ตายออกมาเปิดเผยกับสื่อต่างประเทศว่า
หลานวัยสิบเก้าปีไม่ได้อยากไปทริปนี้เลย

แต่อยากจะไปเพื่อให้พ่อมีความสุขในวันพ่อ
เพราะว่าพ่อเขาเนี่ยหลงไหลแล้วก็ชอบศึกษาเกี่ยวกับเรือไททานิก
ก็เลยตามใจพ่อ ลงไปด้วยกัน
แล้วสุดท้ายก็เสียชีวิตทั้งคู่นะคะ
เรือไททานิกเนี่ยถ้าย้อนกลับไปพูดถึงที่มาที่ไป
เรือไททานิกเกิดเหตุอับปางในปี หนึ่งเก้าหนึ่ง

ซึ่งทุกคนคงจะคุ้นเรื่องราวกันอยู่แล้วจากการดูภาพยนตร์นะคะ
เหตุการณ์ครั้งนั้นทำให้มีผู้เสียชีวิตมากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ราย

คิดค่าใช้จ่ายอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น เหรียญต่อคน
คิดเป็นเงินไทยประมาณแปดล้านเจ็ดแสนบาท
ก่อนที่มันจะเกิดโศกนาฏกรรมในครั้งนี้ขึ้น
จนทำให้มีผู้เสียชีวิตถึงห้าคน
ปีนี้คือปีครบรอบเรือไททานิกเกิดเหตุอับปาง หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปีนะคะ
เมื่อสักครู่ที่เห็นนั่นเป็นภาพที่ใต้น้ำ อืม อันนี้ อันนี้คือ

คือต้องบอกว่าเรือดำน้ำไททันเนี่ยมันเคยลงไปเยี่ยมชมไปทัวร์เรือไทนิกเนี่ย
ครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกเขาเคยลงไปมาก่อนหน้านี้แล้ว

อันนี้เป็นภาพจำลอง
ก็เลยมีคนลงไปเรื่อยเรื่อย ถูกต้อง
แต่มันก็ต้องใช้เงินใช้ทองระดับมหาเศรษฐีนั่นแหละใช่ไหม